จะพาไปดูกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้ค่ะ
เขาเป็นกลุ่มถักหมวกบ้านหนองยวน

เป็นงานถักมือทอมือ
แล้วก็เขาบอกว่าผลตอบรับดีเกินค่า

จากถักหมวกกลายมาเป็นถักตุ๊กตาขาย

คือที่ทำการกลุ่มหมวกถักบ้านหนองยวนเนี่ย
อยู่ตำบลละมออำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ
สมาชิกกลุ่มเขาถักหมวกกันมา

รวมกลุ่มกันประมาณยี่สิบกว่าคนนะคะ
ตอนนี้กำลังถักโครเชตุ๊กตาพยูนกันอยู่
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ

มีทั้งหมดประมาณห้าสิบสองคนนะคะ
ทั้งสมาชิกผู้ผลิตแล้วก็ผู้ร่วมลงทุนด้วยนะคะ
ส่วนประธานกลุ่มก็คือนางวิวกลิ่นเพชรนั่นเองค่ะ
ประธานกลุ่มก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
ที่ทำตุ๊กตาพยูนเนื่องจากว่าทางกลุ่มได้ไปอบรม
แล้วก็ไปออกแบบสิ่งของที่เป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับจังหวัดตรังมา
ก็เลยคิดค้นกันเออทำตุ๊กตาพยูนขึ้นมาดีกว่า
เพราะว่าพยูเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังอยู่แล้ว
สำหรับการถักโครเชตุ๊กตาพยูนนะคะ

ใช้เวลาในการทำหนึ่งตัวหนึ่งวัน

เพราะว่าเขาจะถักด้วยมือกันทั้งหมดค่ะ
ด้านในจะใช้ใยสังเคราะห์นะคะ
ตุ๊กตาพยูนก็จะมีหลายขนาดเลย
มีทั้งตัวใหญ่อย่างคุณนิวนาวบอกด้วย
นิ้วก็ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
นิ้วก็ถูกลงมาแล้วก็ยี่สิบนิ้วนะคะ
ใครบอกว่าอยากได้เล็กเป็นพวงกุญแจก็มีเหมือนกัน
พวงกุญแจพยูนก็ราคา๑๐๐บาทเท่านั้นเอง
ตุ๊กตาพยูนนะคะสามารถซักอบเหมือนเสื้อผ้าทั่วไปได้
เพราะว่ายายสังเคราะห์จะไม่มีไรฝุ่น
เขาบอกนะตุ๊กตาพยูนบ้านหนองยวนทุกตัว
ผ่านมาตรฐานจากอุตสาหกรรมแล้ว

ใช่ค่ะตอนนี้ตุ๊กตาพยูนเนี่ยเขาจะทำแค่เพียงสัปดาห์เดียวนะคะ
คือเพิ่งทำมาแค่สัปดาห์เดียวก็มีออเดอร์จากทางลูกค้า
วันหนึ่งเนี่ยได้ สองถึงสาม ตัวนะออเดอร์นะ
แต่ว่าคือแม่บ้านเขาสามารถทำได้กันแค่วันละตัว
อเดอร์มันเยอะมากก็เลยต้องเร่งรีบผลิตให้ทันตามที่ลูกค้าสั่ง

ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจก็สามารถมาติดต่อกันได้เลยนะคะ

แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าทางเพจของกลุ่มได้เลย

จะซื้อไปเป็นของฝากเป็นของขวัญของที่ระลึก
หรือว่าใครสนใจอยากจะมาเรียนทำตุ๊กตาด้วยการถักโครเชต์แบบทอมือแบบนี้ถักมือแบบนี้ก็มาเรียนรู้กันได้กลุ่มถักหมวกบ้านหนองยวนเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์